พาไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
เกิดบ่อยนะคะตัดสินใจเสี้ยววินาทีในการเปลี่ยนเลนในการกลับรถนะคะ
เหมือนคลิปนี้ค่ะรถจักรยานยนต์จะเกิดอะไรขึ้นไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนะคะ จับภาพอุบัติเหตุที่สี่แยกเทศบาลตำบลดอนเขืองตำบลแวง
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันนี้วิ่งอยู่เลนซ้ายค่ะ

อย่างกระทันหันน่าจะอยากเลี้ยวไปนี่แหละแต่ว่าพุ่งมาด้วยความเร็วสูงเลยนะคะ
ทำให้รถเก๋งที่วิ่งตรงจากเลนขวาพุ่งเข้าชนจักรยานยนต์อย่างจังค่ะ
จนรถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลเลยนะคะ คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า
ยิ่งเจริญไอทีราชโสภาค่ะ ระบุข้อความว่าอุบัติเหตุที่สี่แยกเทศบาลตำบลดอนเขือง
ขณะที่ยูไลท์นะคะก็นำคลิปนี้มาแชร์ต่อยอดวิวกว่า แปด แสนครั้งแล้วนะคะ
ส่วนหนึ่งให้ความเห็นว่ารถจักรยานยนต์เป็นผู้ประมาทที่เลี้ยวตัดหน้ารถเก๋ง
ขณะที่บางส่วนก็ให้คำแนะนำว่าก่อนจะเปลี่ยนเลนเนี่ยควรมองกระจกข้างด้วยทุกครั้งนะคะ
โอ้โห นี่คนกดไลค์เยอะสุดเลยเมื่อกี้นะคะพันกว่าไลค์ว่าต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ด้านร้อยตำรวจเอกเปลวทองสารีนันสพแวงนะคะ
จังหวัดสกลนครเจ้าของคดีก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบสอง สิงหา
เหตุเกิดจากรถเก๋งแล้วก็รถจักรยานยนต์วิ่งตรงมาจากทางอำเภอพังโคน
ถึงสี่แยกไฟแดงรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ารถยนต์กระทันหัน
ทำให้ผู้ขับขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายนะคะ
ซึ่งทางตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายทั้งผู้ขับรถยนต์แล้วก็ผู้ขับขี่จักรยานยนต์ค่ะ
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไปเนื่องจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

อันตราย
ระวังตัวเองแล้วต้องระวังคนอื่นด้วยเพราะบางทีเขาไม่ได้ระวังเราเนอ

เมื่อคืนนี้เพิ่งรถชนเอง

มีคนช่วยขับนะมีคนช่วยขับอ่านข่าวข้ามเสร็จแล้วก็ฝนตกหนักมาก

มันไปกันไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเอาถอย

คือจะถอยตรงทางแยกเพื่อให้รถตรงนี้ไปได้ใช่ไหม

ยาวค่ะ ยาวไป วันนี้ตื่นหรือยังคุณเขมสอน ยาวไป นะคะ ยาวไป ยาวไปนะคะ